คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศงานศพนะคะ
พระเอกวัยรุ่นชื่อดังค่ะคุณบีมปะพังกรนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นคืนแรกจัดขึ้นที่สาราพิพัฒน์ค่ะ
วัดเทพลีลาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนนักแสดงนั้นมาร่วมไว้อาลัยกันแน่นวัดเลยค่ะ
โดยคุณแม่ดาวิกาค่ะคุณแม่ของคุณบีมนั้น
ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะกับการสูญเสียลูกชายคนเดียวคนนี้
ว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ระบุในใบมรณบัตรค่ะว่าน้องบีมนั้นเสียเพราะระบบไหลเวียนโลหิต

ฝากศิลปินดาราที่เดินทางร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
มีมากมายเลยนะคะก็มีทั้งก้าวจิรายุมาริน่าบาเลนเซียก้า
หม่อมเอ็มอัธพลค่ะคุณจีสุธิรักษ์ค่ะ
โดยมีคนนึงค่ะก็คือน้องมายค่ะและพัสลันค่ะ
ที่สนิทแล้วก็ผูกพันกับบีมมาเป็นเวลาสิบปี
ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงค่ะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
น้องมายมาริน่าหม่อมเอ็มค่ะได้เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าเสียดายเหลือเกินเสียดายบีมค่ะ
ไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จของตัวเอง
โดยเฉพาะซีรีส์เรื่อง สิบสาม หมูป่าที่ถ่ายกับ Netflix ค่ะ
ที่เพิ่งปิดกล้องไปด้วยนะคะ เรื่องนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้จะบอกเลยว่าบีมเนี่ยเขารับบทเป็นโค้ชเอกแล้วก็ได้
ประกบคู่กับนางเอกซุปตายายาอุรัสยาด้วยซึ่งเป็นบทที่สำคัญมากเลยนะ
ดูเลยอะ เออค่ะเสียดายจริงค่ะ

คืออันนี้เป็นผลงานที่น้องเขาภูมิใจที่สุดแล้วน้องเขาคิดว่าน้องเขาทำได้ดีที่สุด
คือหนูแค่เสียดายที่น้องเขาไม่ได้มาเห็นวันนั้นที่แบบ ที่ทุกคน ได้เห็นความสำเร็จของน้อง
คือเขาเป็นคนที่เก่งมากอะแล้วเขาไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับใครเลยอะ
เขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากจริง
คำคำนึงที่น้องมายก็เสียใจเหมือนกันว่าตอนเพื่อนอยู่เนี่ยเราไม่ได้ชมเพื่อนนะ
ว่าเล่นละครดีเล่นซีรีส์ดีเหลือเกินเธอเนี่ยฝีมือดีมาก
เสียดายคำนั้นแหละเพื่อนจากไปซะก่อน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะคนใกล้ชิดอะไรก็แล้วแต่
คำพูดดีๆการกระทำดีๆต้องทำนะอย่าปล่อยให้สายใช่ค่ะ
ขณะที่โอบนิธินะคะซึ่งเล่นซีรีส์เคว้งกับบีมค่ะ
แล้วก็ได้โพสต์อะไรรักนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
แม้จะไม่ได้ไปร่วมรดน้ำศพนะคะเพราะว่าติดงาน
แต่เขาเองก็ช็อกมากกับข่าวนี้ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเฟคนิวเป็นข่าวปลอม
เพราะว่าบีมนั้นแข็งแรงมากไม่น่าเชื่อว่าจะเสียกระทันหันขนาดนี้ค่ะ
เมื่อวานรู้ข่าวก็ ช็อกอยู่เพราะว่า เอ๊ะตอนแรกเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตัวบีมอะ คือผมอะเสียดายอย่างหนึ่ง
คือผมเคยชวนน้องไปเตะบอลด้วย ใช่
เขาออกกำลังกายบ่อยมากนะครับผม อืมนะคะ
คือเป็นการเตะฟุตบอลของน้องบีมในรอบสองปีนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ คืออะไรก็เกิดขึ้นได้เนอะดูข่าวนี้แล้วแบบใจหายเหมือนกันนะคะ
สำหรับกำหนดพิธีสวดอภิษฐรรมค่ะบีมประพังกรนะคะ
จะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ
แล้วก็กำหนดชาปนกิจศพนะคะที่วัดเทพลีลาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ
ค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องบีมด้วยนะคะ